ในพื้นที่ของตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
เจ้าหน้าที่ไปพบศพของนายสรวิทย์ปกครองอายุสี่สิบสามปี
คว่ำหน้าเลือดไหลนองพื้นเลยนะครับ
มีรอยบาดแผลชะกันจากการถูกอาวุธมีดฟันตามร่างกายหลายต่อหลายแห่ง

คือนายอนุชินปกครองอายุสามสิบสองปี

หลานชายผู้ตายคนนี้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกของมีฟันมีคม
ฟันตามร่างกายหลายแห่งเช่นเดียวกัน
กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีเชียงใหม่นะครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะก็คิดว่ามีแค่ผู้เสียชีวิตหนึ่งผู้บาดเจ็บอีกหนึ่ง ปรากฏว่าเดินสำรวจตร ค่ะ
พาราไปพบอีกสองศพคุณคือเป็นเหตุฆ่ากันตายที่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
เพราะแสดงว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสามรายนะครับ
รายที่เสียชีวิตภายในสวนยางพารา
ห่างจากจุดที่พบศพผู้ตายรายแรกออกไปประมาณสองร้อยเมตร
ก็คือนางสาวจารุวัลโสกาวินอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดหนองคายนะครับ
ซึ่งเป็นลูกจ้างรับจ้างตัดยางพาราตรงนี้
ตัดย่าในสวนยางพาราตรงนี้นะครับ

ก็คือศพของนายสงการลุนภูเขียวอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนยางพารา
ทีนี้ครับตำรวจบอกว่าเป็นคดีที่ไม่ธรรมดาแล้ว
ศพกับหนึ่งคนเจ็บแบบนี้นะครับ
ก็ต้องเรียกสอบปากคำคนใกล้ชิดบริเวณสวนยางพาราแห่งนี้
โดยเฉพาะสอบปากคำของภรรยาผู้ตายก่อน
ภรรยาผู้ตายก็คือภรรยาของนายสรวิทย์ผู้ตาย
ชื่อว่านางนวลใหญ่ปกครอง
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอแล้วก็สามีคือนายสรวิทย์ก็ทำงานกันอยู่ภายในสวนยาง
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ทีนี้นายสารวิทย์สามีของเธอ
พร้อมด้วยนายอนุชินหลานของเธอ
ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
เพราะว่าตัวนางนวลใยบอกว่าได้ยินเสียงนะ

นวลใยก็คิดว่าอาจจะมีผู้หญิงโดนงูกัดหรือเปล่า

ก็เลยให้สามีของเธอกับหลานชายของเธอเนี่ย
ขี่รถไปช่วยหน่อยซิไปตามหาต้นเสียงหน่อยซิ

ปรากฏว่าหลังจากที่นายสรวิทย์สามีของเธอ

ขี่รถไปยังจุดที่ได้ยินเสียง
พบกับนายรอนสัญชาติลาวซึ่งเป็นคนงานในสวนยางเนี่ย
ปรีเข้ามาหาพร้อมด้วยมีดครับ
ไม่พูดจาอะไรเลยใช้มีดพระ
ฟันนายสรวิทย์จนนายสรวิทย์ตกจากรถ
แล้วกระหน่ำฟันอีกหลายครั้งจนนายสรวิทย์เสียชีวิต
ขณะที่นายอนุชินหลานชายของนายสรวิทย์เนี่ย

แต่ต่อสู้และแย่งมีดจากนายรอนไม่ได้
ทีนี้ครับตอนหลังก็สู้กันเต็มที่
แย่งมีดมาได้แล้วก็มีดก็ตกอยู่ตรงนี้นะครับ
และจากนั้นนายรอนก็ได้วิ่งหลบหนีไป
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจรู้ตัวแล้วนะ
ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนั่นก็คือนายรอนนั่นเอง
สรุปว่านายรอนฆ่าใครบ้างล่ะครับ
ฆ่านายสรวิทย์ซึ่งเป็นชาวสวนเพื่อนบ้าน
ไม่รู้อิโนอิเน่ขี่รถจักรยานมาถึง
ถูกนายรอนฟันจนเสียชีวิตหนึ่งศพ
และก่อนหน้านั้นนายรอนฆ่าเจ้าของสวนยางพารา
คือนายสงการและนายรอนฆ่าภรรยาของตัวเอง
คือนางสาวจารุวรรณนะครับ
พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัฐประเสริฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคาย

แล้วก็ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสามโรงพัก
ที่มีเขตติดต่อกันในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่แห่งนี้นะฮะ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย
ชุดสืบสวนภาคสี่นำกำลังติดตามจับกลุ่มนายรอน
เพราะคาดว่านายรอนยังหลบหนีไปได้ไม่ไกล

ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสามารถรวบตัวนายรอนได้แล้ว
ขณะที่เขาหลบหนีอยู่ในพื้นที่บ้านด่านศรีศุกร์
อำเภอโพตากคือหนีข้ามอำเภอแล้วครับ
จากอำเภอศรีเชียงใหม่ไปที่อำเภอโพตากนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
แล้วก็ต้องคุมตัวนายบรอนมาสอบสวน
มาสอบปากคำที่สพศรีเชียงใหม่
นี่เขาอยู่ในสภาพที่อิดโรยนะครับ
ซึ่งนายรอนอยู่ในสภาพอิดโรย
แล้วก็ให้การรับสาภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าเขาทำงานรับจ้างที่สวนยางพารา
ของนายสงการเจ้าของสวนและเป็นผู้ตายมานานแล้ว

ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องผิดใจกันบ้าง
แต่ไม่ได้เป็นมูลเหตุสำคัญในการก่อเหตุนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตัวของนายรอนพร้อมภรรยานะครับ
ก็มารับจ้างถางย่าอยู่ที่สวนของนายสงการนี่แหละ

นายสงการเจ้าของสวน มองหน้าเขาตลอดเวลา
และพยายามเหมือนจะมาถางย่าอยู่ใกล้เขา

ตัวนายรอนพยายามถอยออกห่าง
เพราะคนถางย่ากันจะไม่อยู่ใกล้กันมากนักนะครับ
กระทั่งเวลาประมาณช่วงเย็นคือบ่ายสามโมง
ทีนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลก็นั่งพักดื่มน้ำดื่มท่า
ก็ประกอบด้วยนายบรอนภรรยาคือนางสาวจารุวัล
แล้วก็เจ้าของสวนก็คือนายสงการ

นายสงการเจ้าของสวนมารับมีดพระให้คม

ทีนี้นายรอนก็เลยเกิดสงสัย
กลัวว่านายสงการเจ้าของสวนจะเอามีดพระมาฟันเขา

เงื้อมือฟันเข้าที่หน้าอกของนายสงกรานก่อนเลยคุณ
ฟันก่อนเลยจนนายสงการล้มลง
และภรรยาของนายรอนคือนางสาวจารุวัล
เห็นเหตุการณ์แล้วก็ร้องกรีดร้องเสียงดัง

นายรอนก็เลยตัดสินใจฟันภรรยาตัวเองเสียชีวิต
จากนั้นนะครับมีพลเมืองดีมา
ก็คือนายสรวิทย์กับหลานชาย
มาถึงที่เกิดเหตุเพราะได้ยินเสียงภรรยาเขาร้อง
ตัวนายรอนก็เลยฟันนายสรวิทย์แล้วก็ฟันนาย อนุชินหลานชายด้วย
จนตายไปอีกหนึ่งบาดเจ็บไปอีกหนึ่งนะครับ
นี่คือคำให้การของนายรอนมือมีดและมือฆ่าโหดสามศพนะครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาก็อย่างที่บอกนะครับ
บอกว่าการถูกมองหน้าทำให้เขาหวาดระแวงเจ้าของสวนยางพารา
ว่าจะมาทำอะไรเขาก่อนหรือเปล่า
เขาก็เลยตัดสินใจในการฟันเจ้าของสวนยางพาราเสียชีวิตก่อน
แล้วก็อย่างที่บอกไปก็ฟันอีกหลายศพต่อมานะครับ
ทีนี้ตำรวจสามารถปิดคดีนี้ได้แล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหานักแก่นายรอนเลย
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
แล้วก็จะได้มีการคุมตัวผู้ต้องหาหรือว่านายรอน
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพในช่วงบ่ายของวันนี้ต่อไปนะครับ
โอ้โหจริงเหตุจากการระแวงเท่านั้นเองนะ